เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปบุกฟาร์มใหญ่ในเมืองกรุงที่มีรายได้หลักแสนแต่ค่าไฟเป็นศูนย์สูตรสำเร็จเกิดจากอะไร
มาหาคำตอบพร้อมๆกัน จากนั้นมาพบกับเคล็ดลับการปลูกเตยหอม ปลูกยังไงให้รายได้ดี
พร้อมทำเงินได้นานอย่างต่อเนื่องถึงสิบปี พร้อมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ
จากความยากจนในวัยเด็กสู่แรงผลักให้เขาคนนี้พัฒนาอาหารพื้นเมืองอีสาน
จนกลายเป็นเมนูที่สร้างรายได้หลักพันล้านบาทต่อปี เขาทำได้อย่างไร ห้ามพลาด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
กับเคล็ดลับการทำเงินใหม่ เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เริ่มเลยดีกว่า จะพาไปดูเรื่องของฟาร์มผักสด แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่เอง
เดี๋ยวนะมันธรรมดามากเลยค่ะพี่ป้องค่ะ มันน่าสนใจยังไงพี่ป้อง
มันเจ๋งมันจ๊าบตรงที่ว่ามันเป็นฟาร์มผักที่ไม่เคยเสียค่าไฟเลย
คือเสียศูนย์บาทเลย คือเสียศูนย์บาทเลย
และสามารถทำรายได้ได้เป็นหลักแสนต่อเดือนด้วย โอ้โห
ทำไมเขาถึงไม่เสียค่าไฟอะคะเขามีวิธีครับเดี๋ยวเราพาไปชมนะฮะ
เป้าหมายของพี่กับแฟนร่วมกันเนี่ยคือสุดท้ายแล้วเราจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัด

มาสร้างตรงนี้เก้าไร่เป็นห้องซ้อมภายใต้หกเงื่อนไข
เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือที่ตรงนี้เนี่ยต่ำกว่าถนนเมตรห้าสิบสองคือ
มันไม่มีแหล่งน้ำอยู่ติดที่นี่เลย
ดังนั้นยามฤดูฝนท่วมฤดูแล้งขาดน้ำ สาม
คือไม่มีไฟฟ้าเพราะเป็นที่เช่าเราไม่ใส่ไฟเข้ามาอันที่
ดินไม่ดีแน่นอนเพราะเป็นที่หนองน้ำ อันที่

หัวข้อนี้แสดงว่าไม่มีที่เป็นของตัวเอง

พี่โบไปดูฟาร์มต่างๆอยู่อยู่หลายฟาร์มนะครับ

คิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะสร้างฟาร์มสักฟาร์มหนึ่งเนี่ยต้องต่างกับเขาเลย
พี่โบ้เนี่ยต้องไปดูดน้ำเสียจากข้างนอกเข้ามา
วันละแสนลิตรนะครับ
โดยปั๊มชัก หนึ่ง ตัวกับแผง สอง แผง
ถ้าพี่โบ้ไม่ใช้พลังงานฟรี
พี่โบต้องเสียค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง จุด

ดังนั้นเราจำเป็นต้องใช้ด้ายอยู่อย่างเดียว
คือพลังงานจากไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์
ว้าว
ผมคิดว่าวันนี้มอเตอร์พัฒนาถึงขีดสุด
ทำให้แผงโซลาร์เซลล์ตัด สาม อย่างไปไปต่อกับมอเตอร์
มันสามารถที่จะใช้ปั่นน้ำ

แต่เราสามารถเก็บน้ำไว้ในที่สูงในรูปแบบของพลังงานจลน์

น้ำเราไหลได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่เราไม่เสียค่าไฟครับ

ถังน้ำสูงสุดนั้นเราพี่โบเรียกเขื่อน
เต็มเขื่อนปุ๊บลงไปที่ฝาย
ถังกระบะปูนสี่เหลี่ยมแต่ละกระบะ

จนมาถึงต่ำที่สุดปลายน้ำเรียกแก้มลิง

โมเดลเนี่ยมันเอาไปใช้กับทุกที่เลย
ครับตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนที่พี่โบปลูก
ใช้หลักการเดิมครับ เก็บน้ำที่สูงเรียกเขื่อน

แล้วก็เอาค่าไฟศูนย์บาทดูดน้ำขึ้นเขื่อน
ชุดนี้ก็ทำมาสองปีกว่าแล้วครับ

อย่ามาถามเรื่องรายได้เลยอายนะครับให้คิดอย่างนี้ดีกว่า

พี่โบ้ปลูกผักได้ สี่สิบแปด แปลง

ถ้าผักสลัดทุกๆวันเราปลูกวันละสี่ร้อยต้น
คูณด้วยสิบบาท เราจะได้รายได้วันเท่าไหร่ สี่พัน
เดือนมี สามสิบ วันคูณไปเราจะได้เดือนเท่าไหร่แสนสอง

ผลิตออกมาทีละห้าตันสิบตันขายไม่ทันหรอกครับ
เน่าก่อน เพราะของเยอะก็ล้นตลาด

ตลาดต้องง้อเรานะครับไม่ใช่เราต้องง้อตลาด
สำหรับพี่โบ้เนี่ยไม่มีคำว่าไม่ได้ไง
มันพลาด step ที่ หนึ่ง ต้องแก้ step ที่

ไม่มีคำว่าไม่ได้ แต่จะไปอย่างไรเท่านั้น

ไม่ได้หมายความว่ามันเสียหายแบบสิ้นเชิง
แต่เป็นการเสียเวลาและเสียเงินมากกว่า

จากเจ้าของบริษัทออร์แกไนซ์นะครับ
มาสู่เจ้าของฟาร์มผัก

เนี่ยเผ็ดเลยครับเผ็ดเลยครับโอ้โหไม่ใช่พริกเผ็ดอย่างนั้นครับผมพริก

เป็นการนำความรู้และก็เทคโนโลยีนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ

เรียกว่าเยี่ยมมากเลยไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลย
บาทครับผมและที่นี่นะฮะเขาทำให้เป็นแหล่งศึกษา
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วยนะฮะ

นะครับ นี่เลยค่ะ

เขาเรียกว่าแบบเบอร์เฮงเบอร์มงคลอะไรแบบนี้ค่ะเคยได้
ได้ยินเรื่องของนี่เบอร์มังกรแต่ก็ไม่รู้ว่าเลขไหนที่มันช่วยเรื่องของค้าขายอะ
วันนี้ค่ะแม่เนยจัดให้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูหมอไก่พอพาทินีค่ะ
วันนี้เขาจะพาไปดูเบอร์มงคลใช้แล้วเฮงปังรวยค่ะว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะหมอไก่พาทุกท่านค่ะมาอยู่ที่ร้านในจิวหมูแดงหมูกรอบนะคะ
ที่นอกจากในเรื่องของความอร่อยที่ต้องยกนิ้วให้แล้วเนี่ยในเรื่องของฮวงจุ้ยก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนั้นประสบความสำเร็จได้ง่าย
ขอเชิญคุณการนะคะ เจ้าของร้านมาให้สัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะ

คุณการนี่ประกอบกิจการมานานกี่ปีแล้วนะคะเนี่ย
รับช่วงต่อได้ประมาณ สองสาม ปีอะค่ะ ก็เป็นลูกของนายจิวเนี่ยค่ะ
ทำไมถึงมาตั้งร้านอยู่ในมุมนี้ล่ะคะ?
อันนี้คุณพ่อเป็นคนเลือกอะค่ะ
ตาแหลมมากๆเลยตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโค้งเชือดเฉือน
เป็นชัยภูมิที่เหมาะมากสำหรับร้านอาหารนะคะหรือว่าทำธุรกิจเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคะ
ในเรื่องของบันไดนะคะก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
บันไดเนี่ยควรที่จะเป็นเลขขี้นะคะเพราะว่าเลขขี้เนี่ยหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า

ไหร่เพราะเลขคู่เนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของพวกวิญญาณหรือว่าของที่มองไม่เห็นอะไรพวกนี้ค่ะ
อย่างต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของทางเดินมองเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นทางโล่งเลย
เรียกว่าทางเดินตรงนี้ยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นเขาเรียกว่าเป็นทางเดินรับทรัพย์
อย่างต่อมานะคะก็คือเรื่องของประตูค่ะอย่างประตูทางเข้านะคะเรียกได้ว่าใหญ่สมกับสถานที่นะคะ
จะได้แบบว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะมีงานเข้ามามากนะคะและนอกจากนี้นะคะทางนี้ไม่ได้มีประตูเข้าทางเดียว
คือการที่มีประตูเข้าสองทางเนี่ยก็คือหมายถึงว่าธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินได้อย่างราบรื่น
แล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญนะคะนั่นก็คือเรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ
อย่างคนที่ทำการค้าการขายนะคะควรจะมีเลขสามหกเขาเรียกว่าเป็นเลขคู่มิตร
จะได้มีโอกาสดีในเรื่องของการค้าการขายธุรกิจเข้ามานะคะ
อีกเลขหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญนั่นก็คือเลขสองแปด
ดค่ะหมายถึงว่าเวลาที่ใครทำการค้าการขายแล้วเนี่ยจะมีเงินก้อนใหญ่นะคะมีโอกาสทางการเงินเข้ามา
อีกตัวเลขหนึ่งนะคะที่มีความโดดเด่นนะคะนั่นก็คือเลขเจ็ด

แปดเก้าเก้าค่ะ โอ้โหอันนี้ดูมาเลยใช่ไหม ตรงเป๊ะๆเลยและอย่างตัวแรกก็คือเป็นสองแปดคือหมายถึงว่าคู่นี้เรื่องของการเงินก็คือจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา
และที่พิเศษกว่านั้นนะคะก็คือเบอร์เนี่ยเรียงกัน
หกแปดเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเลขมังกรหมายถึงความเจริญก้าวหน้าหมายถึงความยิ่งใหญ่นะคะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไกลเกินฝันโอ้ปังปุริเย่การค้าการขายเรียกได้ว่าไปไกลอะ เจ็ดแปดเก้าไหว

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อเบอร์ใหม่ตามที่หมอไก่แนะนำ
แต่เอาจริงนะเบอร์ที่มงคลสำหรับผมที่สุดก็คือสามสิบสองนี่แหละ

อ๋อ โดนล่าอะไรเหรอ

โอ๊ยเอาใจนายเก่งอะโอ้แม่ แล้วไม่เตรียมด้วย แต่ว่ามีอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือ
เบอร์อย่างเดียวไม่ได้นะต้องทำมาหากินด้วยค่ะ
ต้องมีไอเดียต้องคิดต้องขยันทำงานด้วยค่ะ

หลังจากที่ได้เบอร์สวยกันแล้วนะครับ
นี่ตามมาตามมาไปไหนตามผมมา
จะไปหาของกินของอร่อยกันดีกว่า
ร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าความอร่อยระดับตำนานขายมาถึงสี่สิบปี

นานจริงแล้วคิดดูสี่สิบปีของเขาไม่ได้มีหน้าร้านนะครับ
ปั่นจักรยานปั่นจักรยานนี่แหละครับ
แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวนะครับก็คือหม้อก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยซ้อนไว้ด้านหลัง

แล้วก็ปั่นจักรยานไปขายตามที่ต่าง
ไพรนะครับเขาเล่าให้เราฟังว่า

เขาปั่นจักรยานขายก๋วยเตี๋ยวหลอดมาตั้งแต่อายุ
ยี่สิบ ยี่สิบ

แรกนะครับรับจากโรงงานมาขาย
ต่อมาโรงงานที่ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดมันยุบไปครับ

ซะอย่างนั้นคุณลุงเขาก็เลยครับขอสูตรจากโรงงานเพื่อมาทำต่อ

ครับในทุกวันนะครับลุงไพรเนี่ยจะตื่นตีสามครึ่งมาทำก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยความใส่ใจ

เส้นที่ใช้นะครับเป็นเส้นก๋วยเตี๋หลอดเท่านั้นนะ

จะไม่ใช้เส้นแบบผัดที่เขาเอามาทำแบบผัดซีอิ๊วหรือว่าก๋วยเตี๋ยวมาขายแน่นอน

ถั่วงอกนี่ต้องลวกก่อนนะครับจากนั้นค่อยมาคลุกใส่เครื่องต่างๆเช่นเกลือกระเทียม

ทำเสร็จก็บรรจุใส่หม้อพร้อมขายแล้วล่ะครับ
เขาขายดีมากนะครับขายหมดทุกวันแล้วแกบอกว่าจะขายแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ
คือแกบอกว่าการขายก๋วยเตี๋ยวหลอดของแกในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะสร้างรายได้ดีกว่าอาชีพก่อนที่เคยทำ

ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง

ปิ้งเอ่ยลูกชิ้นทอดเอ่ยเพราะก๋วยเตี๋ยวหลอดต้นทุนต่ำกว่า

กำไรเยอะแล้วลุงแกบอกว่าไม่เลิกขายอย่างแน่นอน
ยาวไปครับคุณลุง ดูสิคะมันน่าทาน
เตี๋หลอดของคุณลุงนะคะมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยน่ากินมากมาก
นึกถึงตอนเด็กเลยนะคะ ตอนที่แบบว่ามีรถมาขายหน้าโรงเรียนแล้วก็ราดซีอิ๊วดำเยอะๆอะอร่อยมาก แต่ไม่พี่เกิดไม่ทันแต่ไม่พี่เกิดไม่ทันแต่เนยเล่าพี่ก็พอเห็นภาพ
ลุงแกจะไปจอดขายอยู่ข้างเอ็มโพเรียมพร้อมพงษ์ครับ
นะครับลุงเขาเนี่ยจะไปขายอยู่ข้าง
เว่นอีเลฟเว่นมกรุงเทพกล้วยน้ำไทยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชี้เป้าเป๋าตุ้ง

คือผมจะให้ไปดูเจ้าสัตว์ตัวนี้เขาบอกเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ

นั่นก็คือไก่ซิลกี้

ไก่หัวยุ่งสุดแสนจะน่ารักแต่ทำรายได้เยอะจนน่าทึ่งครับนี่ฮะ
ผมพาไปกันที่ฟาร์มไก่สวยงามชิคเก้นทาวน์ครับ ครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งเขามีทั้งหมดยี่สิบสายพันธุ์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งเจ้าไก่ซิลกี้ไก่โปแลนด์ไก่บรามาและไก่ชนิดอื่นอีกมากมายโอ้เยอะจ
และไก่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นไก่สายพันธุ์ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
ซึ่งคุณนิ้งนะครับเจ้าของฟาร์มเล่าให้ฟังนะครับว่า

และปัจจุบันนะครับขายทั้งในประเทศและส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะฮะ
นิยมมากนะครับคือประเทศแถบบ้านเรานะแถบอาเซียนนะฮะ อย่างลาว เมียนมา มาเลเซีย กัมพูชา อินเดีย สิงคโปร์ และจีนที่เป็นตลาดใหญ่บิ๊กๆเลย ค่ะ
ส่วนความแตกต่างระหว่างไก่ซิลกี้แล้วก็ไก่โปแลนด์นะคะ
เจ้าไก่ซิลกี้เนี่ยเด่นในเรื่องของเส้นขนของมันนะคะ
ส่วนไก่โปแลนด์เนี่ยจะมีลักษณะมีจุกอยู่บนหัว

เขาเนี่ยนะฮะนอกจากเปิดขายไก่แล้ว
เขายังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้
และสามารถเที่ยวชมถ่ายรูปเล่นได้ด้วย

ครับเห็นว่ามีอีกเรื่องที่จะมาเมาส์มอยกันเหรอ?

ที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือเรื่องของบ่ายเตยครับ
ปลูกง่ายแต่สร้างรายได้

ไปเจอกับคุณโพพร้อมกันเลยนะครับ
ที่ฟาร์มเตยหอมครับ
ไปเลยค่ะ
ส่งออกเนี่ยมันเขาต้องการกลิ่น
ใช้ปลอดสารพิษใช้ความยาวความกว้าง
เพราะเราทำพิธีพิถันแบบเกรดเอเลยอะ
ไปดูมาเลือกไม่ถูกเลยคุณผู้ชมครับ
ต้นใบเตยหรือว่าต้นเตยนี่แหละ

แล้วที่ผมเลือกมาเนี่ยมีอยู่สองต้น
ด้านเนี้ยซ้ายมือต้นใบเตยสีซีด
กับอีกด้านหนึ่งนี่ก็ต้นใบเตยแต่สีเขียวอาราม
ดูสวยงามดีนะไม่สวยกับสวย
เราจะเลือกกันยังไงล่ะเพื่อที่จะปลูกต้นใบเตย
ให้ได้คุณภาพแล้วก็สร้างราคาได้อย่างดี
ผมเชื่อว่าเกษตรกรที่ปลูกใบเตยน่าจะอยากรู้

จะเลือกซ้ายเลือกขวาดีไปถามเขาดีกว่าครับ
ตรงนี้นะเป็นแปลงที่ว่าปลูกใหม่ปักดำครั้งแรกนะหกเดือนแล้วค่อยตัด
ทำไมถึงหกเดือนหมายความว่าต้นเตยจะโตเต็มที่
แล้วก็ให้มันภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งแล้วถึงจะตัดมันได้
เตยนี่ยิ่งตัดยิ่งแตกนะเพิ่มเงินให้เราตลอดเวลาเพิ่มจำนวน
ไร่หนึ่งเนี่ยได้ประมาณห้าตันห้าตันกว่า
โอ้โฮนี่ไงสวัสดีครับ
ผมมีอยู่สองต้นเนี่ยอารมณ์แบบเหมือนเป็นต้นกล้าของต้นใบเตย
เลือกไม่ถูกว่าต้นไหนดีที่มันจะเหมาะกับการปลูกแล้วได้ผลผลิตที่ดี
แบบนี้ก็คือดูซีดเขียวซีดหน่อย

แบบที่แบบเขียวอ่อนที่ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยเหรอ?

พออดอยากแล้วพอจะเจอน้ำดีๆน้ำต้ม
อะไรดีๆก็มันจะพุ่งเลยจะติดปั๊บเลย

มัน ดูงาม พอมันงามแล้วดีไม่ดีมันจะหง่อยได้

ใบเตยครับที่มันใหญ่ยาวสีเข้มกลิ่นหอมเนี่ย
มันขายได้ราคาอย่างที่เขาว่ากันจริงเหรอครับ
มันเป็นการต้องการของตลาด
วันวันหนึ่งเนี่ยสร้างรายได้ให้กับลุงโพสักเท่าไหร่
ก็เที่ยวหนึ่งก็ประมาณตันหนึ่ง

จะมีรายย่อยอีกรายย่อยคือพวก
ระดับสองร้อยโลร้อยโลนี่ก็มีทุกวัน

แสงนี่ก็สำคัญสำหรับใบเตย
ลุงก็เลยทดลองดูว่าแสงสว่างกับแสงทึบ

แล้วก็ความยาวของใบนะด้วยแสง

ส่วนไอ้แสงสว่างนั้นนะก็จะทำให้มันยาว
เพราะว่าสมัยนี้ต้องทำเตยให้มันกว้างและมันยาว

เดี๋ยวธรรมชาติหรือเวลาจะเปลี่ยนแปลงของมันเอง

สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้แหละมันก็จะสมดุลกัน ใบเตยที่เขาว่าใหญ่ยาวแล้ว
ก็มีกลิ่นหอมสีเขียวสดอยู่ตรงไหนอะครับนี่

จนถึงสักประมาณหนึ่งเมตรได้

โอ้โหแล้วใหญ่ยาวใบหนาว

กลิ่นมันหอมมากเลยนะ

เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ

ต้องขอขอบคุณลุงโพมากเลยนะครับ

เศรษฐีคนต่อไป

ครับคำพูดเดิมเหมือนกันมันยอดมากมันจะ

สามารถเก็บผลผลิตได้เป็นสิบปีเลย

ถือว่าเป็นการลงทุนแบบระยะยาวเลยนะครับ
เรียกได้ว่าสามารถสร้างกำไรได้อย่างเป็นกรอบเป็นกรรม

มีแต่ได้กับได้เลยนะเนี่ย
ต้องขอบคุณพี่โปจริงเลยนะคะเดี๋ยวเนยจะนำข้อมูลเนี่ยไปปลูกเตยหอมแน่นอนเลย
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราต้องพักกันสักครู่เดียว
ค่ะเพราะว่าช่วงหน้านะ ใครชอบกินหมออยู่ อะเราจะพาไปเจอกับ หมูยอ

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ อะพี่ยามครับ
แม่เนยครับก่อนที่แขกรับเชิญเราจะมานะครับ
พี่มีเกมให้เล่นเกมเป็นทดสอบความรู้ชาวปัญญาเล็กน้อย
สบายเลยครับชอบมากเลยค่ะว่ามาเลย
ถามอะไรตอบได้ โอ้ยถามอะไร ตอบได้หมด ได้
นี่จะเป็นเกมที่ใช้ทายของดีของเด็ดทั่วประเทศไทย
สมมุติอย่างปลาสลิดต้องบางบ่อ

พูดจังหวัดนะ นะ แล้วพูดของดีของจังหวัดนั้นมา อืมได้เลย ได้เลยค่ะ
นะ พร้อมนะ จังหวัดเพชรบุรี อ่า พร้อมแล้ว อะหม้อแกง อืมอืม เออแค่นี้เหรอ ไม่อืมช้ามากเลย โอเคเอาจังหวัดตรัง โอเคเรานี่เลือกได้ใช่ไหมจังหวัดเชียงใหม่ เขาตอบถูกแล้วไง หมูย่าง เออไส้อั่ว นี่ไม่ทัน อุบล อุบลหมูยอ อ่าใช่ ขอนแก่น ขอนแก่นต้องสองขอนแก่น เออ อะสองขอนแก่น ไม่ใช่
ไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้เปล่าเฮ้ยไม่ใช่ สอ ขอนแก่นนี่แหละของดีของ จังหวัดขอนแก่นสอ ขอนแก่นเขาดีเขาไม่ได้อยู่ขอนแก่นคือเขาขายทั่วประเทศไปทั่ว ไดโนเสาร์อะไรสอ ขอนแก่นไงใช่ ของเขาดังมากเลยนะ
กแล้ว ไม่ใช่อะไม่ใช่อะ แล้วจะรู้นะว่าขอนแก่นเนี่ยเกี่ยวอะไรกับสอขอนแก่นอยากต้องถามคนนี้ครับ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
ความรู้จักกับธุรกิจของสอขอนแก่นนะครับที่ตอนนี้เติบโตจากธุรกิจแปรรูปเนื้อหมูนะฮะเป็นอาหารพื้นเมืองจนแบรนด์ติดตลาดมาเกือบ สี่สิบ ปีนะครับและยอดขายอยู่ระดับพันล้านบาทเลย ไปดูกันเลยครับ หากพูดถึงอาหารพื้นเมืองจำพวกหมูหยอ แหนม หมูหยอง หมูแผ่น อาหารทานเล่นเจ้าดังก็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
แต่ของผมนี่ทุนน้อยในช่วงเริ่มต้นเนี่ย
เราจะทำจากอาหารคนไปสู่อาหารสัตว์

เช่นหมูหยองกุนเชียงต้นอย่างเงี้ย
แม้จะเริ่มต้นจากการซื้อสินค้ามาขาย
แต่ด้วยความเป็นนักธุรกิจคุณเจริญ

เติบโตมาเป็นโรงงานขนาดใหญ่
ที่ได้ทั้งคุณภาพและความอร่อย
จนทำให้มีการผลิตอาหารแปรรูปแบบครบวงจร
เราก็มีหมูพันธุ์มีการผสมเทียม
แล้วก็มีผลิตเป็นหมูขุนชำแหละแปรรูป
เราเปิดเป็นร้านขายข้าวขาหมูยูนนาน

เราทำมากกว่าที่ไปส่งซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียว
เราทำตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำ
จากจุดเริ่มต้นนำสินค้าพื้นเมืองจากขอนแก่นมาขาย
ทุกวันนี้สขอนแก่นเป็นบริษัทมหาชน
ที่ผลิตอาหารแปรรูปหลากหลายชนิด
มีการปรับโฉมอาหารพื้นเมืองให้ดู
สมัยและยังมีอาหารประเภทของขนมขบเคี้ยวทานเล่น
อาหารแช่แข็งพร้อมรับประทาน

พร้อมกับภารกิจที่จะพาอาหารไทยบุกไปทั่วโลก
ด้วยยอดขายต่อปีสูงถึง สองพัน

เป็นธุรกิจนะครับที่ทำตั้งแต่ต้นน้ำ

เป็นผลิตภัณฑ์ของสขอนแก่นที่หลากหลาย

สิบเจ็ดปีแล้วครับผม
ที่เห็นอยู่เนี่ยนะโอ้โหเยอะแยะมากมาย

แต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเอ๊ะสรุปแล้ว

ครับ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานหมูยอ หมูแผ่น

แล้วก็อันนี้เป็น gift set สำหรับ เทศกาลต่างๆ ค่ะ
แท้จากประเทศจีนครับ ครับ ทราบมาว่าคุณเจริญน่ะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะคะแต่ว่าไม่เคยเข้าครัวทำอาหารเลย
จริงหรือเปล่าคะทำไมถึงแบบได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างออกมา
อร่อยโดนใจลูกค้าทั้งนั้นเลยอะค่ะ นั่นสิครับ ผมเป็นผู้กำกับ
ไม่ใช่นักแสดง ชิมเหรอชิม เห็นภาพเห็น
ครับ ขณะที่จะใกล้ให้เขาทำ เราเชื่อว่าคนนึงเขาทำดีกว่าเรา ครับ

สีรสครับ เห็นว่าได้วิชาการชิมมาจากหม่อมถนัดศรีเหรอครับ รูปสีรสชาติทุกอย่างเลย
โอ้โห มีเรื่องราวเล่าหน่อยไหมฮะ ติดสอให้ตามท่านอยู่พักหนึ่งฮะ
คือท่านเป็นนักชิมอาหารใช่ครับมีโอกาสตามท่านไปถึงฮ่องกง
สมัยนั้นท่านที่ขอโทษชื่อไม่เพราะ
อันนี้ก็พอจะเพราะขึ้นมานิดนึง

เอางี้ละกันไหนนะเจ้าของตัวจริงเสียงจริง

ต้องพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยนะรู้จักผลิตภัณฑ์ของตัวเองดีมากน้อยแค่ไหน
เราจะมีจานสองจานที่เป็นอาหารชนิดเดียวกัน

หนึ่งของสขอนแก่นอีกอันหนึ่งของเจ้าอื่น

โอ้โห ไม่ต้องชิม

เริ่มจากเมนูไหนดีคะ ที่จานแรกก่อนเลย

คือหมูยอเนี่ยถ้าแท้เนี่ย

จะต้องใส่หมูเยอะนี่เป็นของบริษัทแน่นอน
ไม่เสียเวลาเลยจานต่อไปอันนี้เป็นไส้

โอ้โห นี่บอกแล้วยังไม่ได้ชิมนะครับนี่แค่ดู

หนึ่งสองสามเย้ ใช่จริงๆด้วยค่ะ

คุณเจริญมองว่าจานไหนเป็นเป็นของสอขอนแก่นครับ
อันนี้เลย อ่าเปิดเลยค่ะ เย้ โอ้นี่ไม่ต้องชิม

กว่าจะมาเป็นอาณาจักรพันล้านของสขอนแก่นในแบบทุกวันนี้นะครับ

คนจีนอพยพมาเมืองไทยเยอะมาก ครับ

ก็ซื้อตั๋วกับเรา ผ่าน ที่บ้าน อ๋ อ มาที่บ้าน

มันก็ตัดสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย

บ้านก็ไม่มีไม่มีละต้องขออาศัยเขาอยู่
แต่เราเองก็ยังได้ร่ำได้เรียนถูกไหมครับ

ชื่อโรงเรียนวัดไตรมิตรวิทยาลัย

ตอนเช้าผมนอนนะไม่ขายของ อุตส่าห์ฟังตั้งนานอุตส่าห์ฟังตั้งนานค่ะ

ตั้งแต่อายุสิบสามเลยเหรอคะอะไรทำให้มีความคิดแบบนั้นตั้งแต่เด็กคะ
คือผมกำพาคุณพ่อตั้งแต่อายุสิบสาม

เราจะต้องมีกิจการของตัวเอง

ของธุรกิจแบบนี้นะครับคุณเจริญก็เคยเป็นพนักงานรับเงินเดือน
ให้กับบริษัทชื่อดังหลายแห่งเลยที่แรกคือที่ไหนครับผม
ที่บริษัทเอสโซนะครับผมนี่เป็นคนเปลี่ยนงานง่ายนะ
จบมาห้าปีเปลี่ยนไปหกบริษัท งานที่เราทำไปเนี่ย
ถ้าเป็นหนทางให้เราตั้งตัวเป็นเท่าแก่ได้ เราก็จะทำ ครับ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็จะเปลี่ยนงาน
คือผมเป็นคนที่ลิขิตตัวเองนะครับ เป้าหมายเราอยู่ตรงไหน

ผมก็เข้าไปทำงานบริษัทขายสินค้าจำพวกเครื่องจักรอาหารก็เป็นเซลแมน
พอทำได้สามปีปุ๊บก็คิดว่าเรียนรู้พอแล้ว

บอกว่าไปลงเอยอยู่บริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทชื่อดังในปัจจุบันด้วย

สิบปี นะครับ นานนะคะ
เป็นคนแรกที่เขาไปทำไก่ย่างห้าดาว ไก่ย่างห้า

ลูกชิ้นไส้กรอก ครับ หมูแฮม ผมเป็นคนเริ่มทำด้วยมือตัวเอง

แล้วเพราะอะไรครับถึงตัดสินใจว่าลาออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
มีความฝันที่จะเป็นเจ้าของกิจการ
พอได้ประสบการณ์แล้วก็อยากจะเอาประสบการณ์เนี่ยมาก่อร่างสร้างตัว
ธุรกิจที่ทำที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยครับ

คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการมองธุรกิจว่าสินค้าตัวนี้ทำแล้วโตได้ไหม
ครับ ก็คือดูจากว่าคนไทยเนี่ยชอบบริโภคอะไร
แหนมหมูยอหมูยองกุญเชียงเนี่ย ครับ อาหารประจำวัน
มีลูกค้าทั้งประเทศมีโอกาสโตแน่นอน
เราออกไปทำสินค้าของเราเองเนี่ย

ที่สอขอนแก่นนะคะจะยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
การปั้นแบรนด์นะคะให้เป็นที่รู้จักอย่างทุกวันนี้
มีวิกฤตมาหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ

ร้อยล้านก็เคยมาแล้วเหรอคะ ร้อยล้านเลยเหรอครับ

เป็นมหาชนเราไปตั้งบริษัทในประเทศจีน
คนจีนชอบกินหมูหยองกุนเชียง นั่นคือตลาด ครับ

กฎหมายก็ไม่เหมือนประเทศไทย ครับ
หมูหยองบ้านเราเนี่ยเราทำแค่หมูร้อยเปอร์เซ็นต์
ประเทศจีนนี่คุณใส่เป็นหมูหนึ่งในสาม
หมูมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นทะเบียนให้เป็นอย.

ราคาต้นทุนของเราเท่ากับราคาปลีกของเขา
นี่คือสิ่งที่เรามองมองภาพ
แล้วอันนี้คือเกี่ยวกับวิกฤตเรื่องค่าเงินด้วยไหมคะ

เรากู้มาเนี่ยหนึ่งดอลลาร์เราได้ยี่สิบห้าบาท
แต่เวลาคืนเนี่ยหนึ่งดอลลาร์จ่ายเข้าไป
สี่สิบเก้า ช่วงค่ำคืนเนี่ยเสียหายไปร้อยละ โอ้โห
แต่เห็นมาว่าคุณเจริญเนี่ยกลัวความจนมาก
ถึงขนาดต้องแบบว่าไปไหว้พระขอพรว่า

ไปขอพรหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรเหรอครับ?

เราอยู่ที่นั่นทุกค่ำเช้าไปกราบหลวง

โอเคแล้ว ค่ะ เราจะได้ สลัดความจนออกไป

อยากรู้ค่ะว่ามีการแพลนไว้อีกไหมคะ

คือผมนี่มีความฝ่ายฝันที่จะ
เอาอาหารไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลก

คือคนเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะลิขิตชีวิตเราได้ อืม
นะครับ ฉะนั้นเมื่อเรามีเป้าหมายชีวิต
ถ้าเราพยายามทำไม่มีเป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่มีไว้ให้กังวลนะครับครับ
เมื่อเจอปัญหาใดตั้งสติวิเคราะห์แล้วหาคำตอบ
ใครนะครับที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะฮะ
เมื่อเรามีแรงบันดาลใจดีแล้วนะครับ
เราก็ต้องใจเย็นอย่าเพิ่งวู้วามนะครับ
ลองศึกษาข้อมูลให้ละเอียดให้ลึกให้ถ่องแท้ซะก่อนนะครับ

และนี่คือเคล็ดลับจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงครับ

หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาดีสี่โมงเย็น
อย่าลืมว่าดูก่อนรวยก่อน

สวัสดีครับ

ชื่อโรงเรียนวัดไตรมิตรได้มีโอกาสเรียนช่วงบ่าย

แต่ตอนเช้าผมนอนนะแต่ตอนเช้าผมนอนนะไม่ขายของ อุตส่าห์ฟังตั้งนาน